ส่วนที่อุดรธานีผู้ชายคนนี้ มานั่งอยู่กลางถนนสามวันแล้ว
นั่งเคาะไม้ก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกอยู่เนี่ยนะครับ
คนเขากลัวจะเกิดอุบัติเหตุครับ

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านดุงหนองเม็กนะครับ
เยื้องโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชบ้านดุงครับ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าโอ้โหนั่งมาสามวันแล้วพ่อคุณกลัวจะเกิดอุบัติเหตุซะเหลือเกิน
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้พูดไม่หยุดถามว่าไม่กลัวรถชนเหรอนั่งอยู่กลางถนนนั่นน่ะ
เขาบอกไม่กลัว บอกว่าเป็นคนขอนแก่นเพิ่งไปโรงพยาบาลบ้ามา
แล้วนั่งรออะไรอะนั่งรอรถจะกลับขอนแก่นฮะ นาย
รพลก็บอกเอ้ยมานั่งริมถนนเถอะนะเขาเชื่อนะเขา
ลุกขึ้นฮะถือกระป๋องสีเดินเข้าไปแต่ก็ดูเหมือนไม่ค่อย
สบอารมณ์เท่าไหร่จากนั้นจู่ก็เดินเข้าไปบ้านคุณยายคน
คุณยายตกใจสิครับใครไม่รู้วิ่งออกมานะฮะคุณยาย
วิ่งออกมาปั๊บแม่ คือผู้ชายคนนั้นอย่ามาตามอย่ามายุ่ง
กับเขากลับบ้านไปซะ อ่าคุณยายบอกคนนี้เหรอคนนี้เขา
เรียกกันบักจ่อยนะบักจ่อยอยู่อีกซอยหนึ่งอยู่ในคุ้ม
สันนิสุขตะบนศรีสุโธเข้าผิดบ้านนะครับผู้ชาย
คนนี้ก็เดินถือกระเป๋าเข้าบ้านตัวเองในที่สุดฮะชาว
บ้านคาดว่าน่าจะหลอนยาเสพติดและยังไงฝากหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องดูแลหน่อยนะครับพาไปบำบัดน่ะเดิน
ไปแล้วเดินโอ้โหโอ้โอ้ท่าทางอารมณ์ดีนะครับ
เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเขาหรือไม่ก็เดี๋ยวถ้า
เขาหลอนไปทำร้ายใครเข้านะครับ ชนก็ไม่